นะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งตอนนี้เองก็มีนักท่องเที่ยว
จำนวนมากเลยนะคะ มาจากทั่วทุกสารทิศเลย
มาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ เนื่องในวันที่เอ่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ผ่านมานะคะก็มีประชาชนจำนวนมากรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวไทยค่ะ ก็เดินทางมาที่อำเภอสังขบุรีนะคะ
ในหมู่บ้านวังกะตำบลหนองลูนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ
เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายพระราชสมภพนะคะ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ซึ่งจากการสอบถามจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ
หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วทุกสารทิศเองก็บอกว่าในช่วงวันหยุดยาวนะคะ
ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่ห้าก็เลยเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เพื่อที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตรรวมไปถึงมาท่องเที่ยวที่สะพานมอญด้วยนะคะ
ซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
ก็ถือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ
จริงๆการทำบุญตักบาตรที่ในหมู่บ้านวังกะนะคะ
ที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีประเอ่อมีเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันนะคะ
ซึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นช่วงของวันหยุดยาว
ก็เลยมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางเข้ามาที่อำเภอนี้นะคะ
เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
หลายคนนะคะเดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
เพื่อที่จะมาสัมผัสอากาศหนาวด้วยนะคะ
เพราะที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะประมาณสักหกโมงจนถึงณ ตอนนี้เองเนี่ย
อากาศค่อนข้างที่จะเย็นอยู่นะคะ
แล้วก็ หลายคนก็เลยมาสัมผัสอากาศหนาวที่นี่นะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสามเณรนะคะ
จำนวนมากหลายรูปเลยค่ะที่เดินทางมา
ให้ประสบเอ่อให้ประชาชนนะคะได้ตักบาตรกัน
จากการสอบถามนะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ
ก็เดินทางมาจากหลายจังหวัดเลยทีเดียว
บางคนเดินทางมาจากพิษณุโลกนะคะ
บางคนเดินทางมาจากที่กรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วก็เห็นว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันคล้ายพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เลยเดินทางมาทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับจนเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่เดินทางมาที่สังขบุรีนะคะ
เรียกได้ว่าคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ

พอเดินทางมาแล้วนะคะก็จะมาซื้อชุดนะคะ
เป็นชุดมอนหรือว่าเป็นชุดเอ่อเขาเรียกว่าสโลงพม่านะคะ
เพื่อที่จะให้เข้ากับคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ
แล้วก็สโลงที่ เอ่อขายอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ก็จะใช้เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ทอมือด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ จากไทยรัฐทีวีนะคะ

ดูสะพานมอญดูวิถีชาวบ้านชาวมอญ

วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคมด้วย

เราทำบุญตักบาตรเรามีการ
นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยหรือเปล่าคะ ครับนึกถึง

อืมค่ะอันนี้มากันเป็นครอบครัวเลย อืมค่ะขอบคุณ ครับ

แล้วก็เอ่อเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย
อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของสโลงนะคะอย่าง
ที่ดิฉันใส่อยู่จะเห็นว่าเป็นสโลงผ้าฝ้ายนะ

สลงแบบนี้ที่ขายอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ก็จะราคาเนี่ยแพงกว่านี้นะคะ
แล้วก็มีเดินเดินเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
ชาวพม่านะคะก็จะเอาธนาคารนะคะมาแต้มตรงแก้มให้นะคะ

ในการที่เรามาท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ
ในหมู่บ้านวังกะตำบลหนองลูนะคะ
อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี

ในการที่จะแต่งกายให้เข้ากับคนในหมู่บ้านด้วย
แล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆของที่นี่ค่ะ